จะไม่ให้ไฟลุกได้ยังไงไหวสาวเป่าเป่าวลีน้องโพสต์ภาพนี้ลง

เต๋าภูสินอย่างนี้ลูลูอาสยามพี่อู๊ดเป็นต่ออย่างนี้นะคะ
เข้ามาคอมเมนต์แบบว่าอุ้ยใส่รูปไฟกันรัวเลยนะคะ
แล้วจะไม่ให้คอมเมนต์ไฟลุกได้ไงคุณผู้ชม
ต้องบอกเลยเอาจริงพี่แจ๊คอยู่วงการมานาน
เคยเห็นน้องเปล่าลุคนี้ปะล่ะ นี่ ไม่เคยเลย
ลุคนี้แบบโหลุคใหม่ลุคสับเลยนะคะ
ทำให้แฟนคลับผิดหวังค่ะเพราะว่าเห็นแค่แผ่นหลัง
ก็ต้องซูดปากในความแซ่บของน้องแล้วนะคะ
ผิวขาวเนียนซะละเกินนะคะบวกกับการแต่งหน้าลุคนี้แบบว่าเปรี้ยวแซ่บ
หลายคนบอกว่าเหมือนแบบนางงามขึ้นเวทีเลย
ชุดใหญ่นะลืมสายแบ๊วไปได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ว่าแต่ว่านุ่มเอิร์ทนี่นะคะคุณสามีเนี่ยเห็นแล้วหรือยังลุคนี้
เรียวในมือลั่นหรือเปล่าบันเทิงไทยรัฐสอบถามไปยังน้องเป่า
เจ้าตัวบอกว่าเป็นการทำคอนเทนต์ค่ะคุณพี่ค่ะ
ชาแนลของตัวเองไม่ได้จะเปลี่ยนแปลงเป็นสาวแซ่บเซ็กซี่
แต่อย่างใดตัวจริงก็หวานใสแบบนี้แหละจ้า
หรือว่าจะมีลูกแล้วไหมเนาะ